มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
มาดูราคาผลไม้กันนะคะฝรั่งกิมจูยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูป สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
ชมพู่ทัพทิมจันทร์สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
เอาล่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า